มาต่อเนื่องกันเลยดีกว่าค่ะพาคุณผู้ชมมาร่วมงานบุญ
ทำบุญครบรอบ สามสิบสาม ปีนะคะวันเกิดของหนุ่มกันนภัทรนั่นเอง ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยโอ้โหคนมาทำบุญกันเยอะมากแฟนคลับมาห้าร้อยกว่าคนนะคะ
แถมงานนี้ค่ะหนุ่มกันยังใจดีนะคะล้วงเลขเด็ดอวดแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
พิธีเริ่มตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าเนี่ยแหละค่ะหนุ่มกันพร้อมด้วยครอบครัว
แล้วก็หลานรักน้องคีนเก้าเดือนแล้วนะโตแล้วนะคะ
ก็ได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปมาทำพิธีสวดมนต์ค่ะ
ถวายสังขทานก่อนกลับเนี่ยพระอาจารย์ยังได้เอาไม้พรมน้ำมนต์เนี่ย
พรมไปที่หัวของหนุ่มกันสามครั้งด้วย
ภาษาชาวบ้านเรียกว่าเคโป๊กแบบนี้เลยเออ

หลังเสร็จสิ้นพิธีนะคะหนุ่มกันก็มาเปิดใจกับพี่แจ๊กรีนนะคะ
บอกว่าช่วงนี้เอาพูดตรงเหมือนราหูย้ายออก

เพลงประกอบละครที่คุณก้องห้วยไร่แต่งให้ก็ยอดวิวทะลุล้านไปเลย

เหมือนกับว่าทันทีพระราหูท่านเคลื่อนย้ายออกไปจากราศีตุลของหนุ่มกันเนี่ย
ก็ดูดีไปหมดค่ะ ว่าแล้วเห็นเขาเฮงเขาปังนะคะพี่แจ๊กกะลินก็เลยขออนุญาตนะคะ ยกมือขึ้น บอกว่ากันจ๋าช่วยจับลูกปิงปองให้โชคกับแฟนๆดูบ้างหน่อยเออนะคะ คนดวงดีอะนะคะเราก็ต้องขอแบ่งพลังเฮงกันหน่อย ค่ะ

ไปดูกันเลยค่ะว่าหนุ่มกันเนี่ยเขาล้วงลูกปิงปองในงานวันเกิดของตัวเองเนี่ย
ได้เลขอะไรบ้างจัดไปเลยค่ะ

เพราะว่า บันเทิงไทยรัฐแบบมีความเชื่อนิดนึง

แล้วพี่กันแบบขออนุญาตนะคะหยิบให้สักกี่เลขดีอะ
อันนี้แฟนคลับรออยู่หลังกล้อง เต็มเลยนะ อะ เลขแรกอะถือไว้หน่อย
อะสองนะคะ สองอะไรอะ แปด แปด เฮ้ย เฮ้ย

เอาละค่ะ ใช่ สองแปดสี่เหรอ ถ้าสองแปดใหม่แล้วรถคุณพลอย
ใช่ก็สองแปดเมื่อสักครู่อะค่ะแล้วก็น้องกันอายุ สามสิบสาม ปีไงที่บอกนะคะมันแบบมีเลขเบิ้ลมาอีกแล้วค่ะ ย้ำชัดๆที่นี่ที่เดียวไปเลยนะคะ เลขที่หนุ่ม

ให้เขาซะหน่อยนะคะ นี่บุก ไปถึงห้องเลย มอบ ให้ ใช่นะคะคือเขามีแบบว่าสแกนแล้วก็คือแฟนคลับ เอ๊ะ อุ๊ย เธอเตรียมไปเองปะ เนี่ย
ทำแล้วเอาไปทำบุญต่ออีกทีนึงไงเออแล้วบอกเลยนะคะงานครบรอบ สามสิบสาม ปีหนุ่มกันครั้งนี้อบอุ่นมากค่ะ
แล้วที่สำคัญแฟนคลับเขายกให้เนี่ยค่ะเค้กก้อนใหญ่
แล้วอยากให้ดูรูปภาพชิ้นหนึ่งเป็นรูปภาพที่ใหญ่มากนะคะ
คือแฟนคลับทำพิเศษนะคะเอาเงินแบบสีต่างมาตกแต่งอะค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลห้าแสนกว่าบาท
ใช่เธอมันดูเข้าไปดีมันจะมีแบบว่าที่เขาพับกันไว้คุณผู้ชม

อนะคะพอถึงช่วงโชว์ก็มีโมเมนต์สุดประทับใจค่ะ

ซึ่งเล่นเป็นพ่อของหนุ่มกันในละครโผล่มาเตอร์ไพรส์
คือตอนแรกพ่อบอกว่าไม่มาหรอกแต่แอบตีเนียนอยู่กับแฟนคลับ
แล้วก็ร้องเพลงขึ้นไปเลยหมากัดแบบนี้คุณผู้ชม
แล้วอยากให้คุณผู้ชมดูช็อตนี้นะคะมีทั้งความ
ซึ้งปนฮาค่ะพ่อเอกขึ้นมาร้องเพลงปุ๊บก็ชวนหนุ่มกันแล้วก็แม่นกน้อยก็เต้นด้วยนะข้าวทิพย์ธิดาดินแป้งร่ำเต้นเพลงหมากัดกันแบบโย

ก้มลงไปจะกราบพ่อดึงขึ้นมาไว้ก่อนค่ะพ่อเอกก็พูดบนเวทีแต่ว่าเออรักหู

เลยค่ะ แต่เสื้อ พ่อไม่ได้วางแผนไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วก็ไม่มีใครบอกกู นี่ อันนั้นคือกูโกหก กูรู้ทุกเรื่อง แล้วกูก็ตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์ลูกวันนี้ อ่า ครับ เหรอ เหรอครับ
ดีใจมากแล้วก็เป็นความรู้สึกที่แบบโอ้โหสนุกมากคือ
ได้มาร้องเพลงด้วยกันแล้วก็ทำให้แฟนผมมีความสุขมาก
หลอกผมว่าแบบมีงานติดงานไม่ว่าง
เอาละค่ะนะคะก็เลขย้ำกันอีกทีแล้วกันนะคะ ยังไงนะ

ซึ่ง๒๘ก็ไปคลองจองกับเลขทะเบียนของคุณพลอยแล้วเมื่อสักครู่เราเล่าข่าวไป

ใช่ค่ะแต่ใดก็คือ happy birthday นะคะหนุ่มกันนภัทรขอให้มีความสุข
ว่ามีงานมีเงินเยอะแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ค่ะ